คุณผู้ชมคะใครกลัวหมาบ้าง

น่าเห็นใจผู้ชายคนนี้มากคุณผู้ชมจะให้ไปดูคลิปนะ
ผู้ชายคนนี้วิ่งหนีหมาจรจัดอืม
วิ่งจนข้ามไปเกาะกลางดูนะคะเนี่ยเห็นไหม
วิ่งข้ามไปเกาะกลางวิ่งหนีหนีหมามันก็ยิ่งวิ่งไล่ค่ะ
มันเป็นสัญชาติยานของสัตว์คุณยิ่งหนีมันยิ่งไล่

คือทรหดมากอะคือวิ่งไม่หยุด
พยายามจะกระโดดข้ามต้นไม้ตรงเกาะกลาง
แต่ปรากฏว่าพลาดท่าค่ะเท้าน่าจะแบบข้ามไม่พ้น
หน้าคว่ำลงมาเลยอะค่ะ
แล้วก็เห็นด้วยว่าหมาเนี่ยมันกระโดดตามมาอีก
เขาก็เลยต้องกระโจนออกมาจากพุ่มไม้ตรงนั้นอีก
แถมมีกระบะหลังคาสูงวิ่งมาในระยะกระชั้นชิดด้วย
คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า
เขาไม่ได้จอดรถแวะดูเหตุการณ์ต่อเลยไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
แต่คิดว่ารถกระบะไม่น่าจะชนผู้ชายคนนี้หรอก
น่าจะเบรกทันเพราะรถส่วนใหญ่ก็ชะลอดูเหตุการณ์กันหมดนะคะ
เบื้องต้นไม่รู้เหมือนกันว่าต้นสายปลายเหตุของการวิ่งหนีหมาตัวนี้มันมาจากที่ไหนอย่างไร
แต่จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่แถวเจริญราชซอยสี่ค่ะ
คลิปนี้กลายเป็นคลิปไวรัลรวดเร็วมากนะคะชาวเน็ตเข้ามาชมเยอะ
ส่วนใหญ่เนี่ยขำแบบโอ้ยหมาไล่กัดอะไรกันกลางถนนขนาดนี้

มันมีความคล้ายพิษบูเหมือนกันเนาะแต่ดิฉันว่าน่าจะพันทาง
เพราะว่ากระโหลกไม่ค่อยเหมือนพิษบูอาจจะมีผสมบ้างแต่ดูแล้วน่าจะพันทางนะคะ
คืออย่างที่บอกว่าคนที่เห็นน่ะไม่เกิดกับตัวมันก็ขำ

ไม่ใช่เอ้ยนี่คนนี่คนนี่คนโพสต์

หลายคนมาคอมเมนต์ก็บอกว่า หลายคนมาคอมเมนต์ก็บอกว่าเห็นใจอะ
คือเห็นใจเลยอะคนไม่เจอกับตัว ไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอก
คนที่เขาเสื้อดำคนนี้ที่เขาวิ่งหนี
ขำไม่ออกหรอกตอนนั้นน่ะคุณคิดดูมันต้องขนาดไหนถึงขั้นยอมวิ่งข้ามถนนมาตัดเลนมาแบบนั้นน่ะ
แล้วกระโดดแบบเอาชีวิตรอดขนาดเนี้ยคือคนถ่ายเนี่ย

ไม่ใช่คนที่วิ่งหนีสุนัขคนที่วิ่งหนีสุนัขเป็นอีกคนนึง
เขาก็บอกเขาก็ไม่รู้ไม่ได้ตามต่อแล้วว่าเป็นยังไงแต่คิดว่า ก็ขอให้พี่เขารอดพ้นปลอดภัยวิ่งแบบพี่ตูน ต้องไปฝึกวิ่งแบบพี่ตูน ไม่แต่ว่าเอาจริงนะถ้าเกิดว่า
เขาไปโดนรถชนมาเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคนที่วิ่งหนี ใช่แต่ก็คือต้องดูว่าถ้าสมมุติว่าหมามีเจ้าของอันนี้เจ้าของต้องรับอาจจะต้องรับผิดชอบแต่ถ้าเป็นหมาไม่มีเจ้าของอันนี้ก็ ยังไง ต้องรับผิดชอบตัวเอง